มีคนร้องเรียนส่งข้อมูลมาให้เราบอกว่าช่วยมาดูหน่อยเถอะ
พระท่านฆ่าตัวตายแบบนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ดูภาพล่าสุดวันนี้นะครับที่สำนักสงภูหินกองที่จังหวัดหนองบัวลำพู
นี่เจ้าหน้าที่เอาผ้าขาวไปคลุมรูปปั้นนี้แล้วนะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นรูปปั้นถวายเสียร
นี่ฮะ ไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้พระธรรมกรเนี่ย
ถึงขั้นใช้เครื่องกิโยตินเนี่ยตัดคอตัวเอง
เพื่อถวายเสียรแด่พระพุทธเจ้า
หวังว่าจะเกิดใหม่เป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่า
คุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้แล้วก็เห็นรูปปั้นนี้
ตั้งแต่วันแรกที่เราเล่าข่าวคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะว่า
แล้วจะปล่อยรูปปั้นนี้เอาไว้แบบนี้หรือจะทุบทิ้งดีไหม
ครับชาวบ้านในพื้นที่ก็บอก
นะผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ยไปคุยด้วยชาวบ้านบอก
ล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบุรมภู
บอกเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ทุบฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุบครับ ค่ะ อืม
แต่วันนี้เอาผ้ามาคลุมเอาไว้ก่อนนะเหตุผลของการต้องทุบเนี่ย
เป็นเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนนี้คือภาพช่วงบ่ายวันนี้นี่เองครับ
พันเอกพุทธิวัฒน์สุริพงพล รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมน.
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับนี่ฮะวันนี้มากับนายอำเภอแล้วก็ปลัดอำเภอของหนองบัวลำพูนะครับ วันนี้มา เอาผ้าขาวมานะครับนำทหารเดินทางนำผ้าขาวมาคลุมรูปปั้น ถวายเสียรนี่คือผ้าขาวนะครับเอามาคลุมรูปปั้นที่
สร้างเอาไว้ที่สำนักสงภูหินกองที่จังหวัดหนองบุรมภู

ใช้เชือกฟางสีขาวผูกมัดเอาไว้ด้วย ค่ะ
แต่เป็นห่วงประชาชนที่ก็ยังเดินทางมาที่สำนักสงภูหินกองอยู่
หรือว่าแม่ชีพระหรือญาติโยมที่ยังอยู่ที่นี่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะตีความกันผิดเข้าใจกันผิดเกี่ยวกับพุทธศาสนา ก็เลยต้องคลุมเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทุบแล้ว ค่ะ
นี่ฮะนี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยขึงผ้า เอาผ้ามาม้วนคลุมเอาไว้แล้วเอาเชือกฟางมัดเอาไว้ก่อน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำผ้ามาคลุมรูปปั้นนี้นะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
เราก็แค่สังเกตเห็น คือมันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าท้องฟ้าตอนนั้นแดดจัดมาก
พอคลุมผ้าปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย นี่ลมกระโชกแรงมาเลยนะฮะ
พัดต้นไม้เนี่ยใบไม้นี่ปลิวว่อนเลย ไม่รู้จะสื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า
แต่ความจริงในพื้นที่ฝนก็ตกมาวันสองวันแล้วล่ะนะวันที่เราไปวันนั้นเนี่ย วันที่เกิดเหตุใหม่ๆฝนก็ตก
ช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่ วันนี้กรุงเทพก็ตก ใช่
กรุงเทพก็ตก อย่าให้ตกแถวโชคชัยสี่บ้านผมมาก มีแต่ฟ้าฝนไม่ตกสักทีเนี่ย
นี่ฮะแต่อันนี้ก็ทีมข่าวเราไปรอทำข่าวนะครับ
ก็เลยสังเกตมาให้ว่าเออมันก็มีลักษณะแบบนี้ด้วย ก่อนจะคุมผ้านะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากนั้นก็จัดการคลุมผ้าเอาเชือกมัดไว้เรียบร้อยนะครับ
ไม่มีใครมาขัดขวางอะไรนะครับพันเอกพุทธิวัฒน์ท่านบอกว่าทหารเนี่ย
ซึ่งเขาให้ทหารเนี่ยดูแลพื้นที่นี้นะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าที่พักสงฆ์แห่งนี้มาสร้างโดยไม่ได้ขออนุญาต
หรือจะขออะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ได้รับอนุญาต
เพราะฉะนั้นถือว่าบุกรุกพื้นที่
หลังจากมีข่าวพระธรรมกรฆ่าตัวตายในพื้นที่
แล้วยังสร้างรูปปั้นถวายเสียรเอาไว้ที่สำนักสงฆ์ด้วย
ทางทหารได้หารือกับทางผู้ราชการจังหวัด
แล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่หารือร่วมกัน
มองว่าหากปล่อยรูปปั้นนี้เอาไว้
จะยิ่งสร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้มาพบเห็นเข้าไปอีก ค่ะ
วันนี้ก็เลยเอาผ้าขาวมาคลุมเอาไว้ก่อน
ภายในวันพรุ่งนี้จะทุบรูปปั้นนี้นะครับ
เพราะรูปปั้นนี้ถูกสร้างผิดจากคำสอนทางพุทธศาสนา นี่นะฮะ
ส่วนวิธีการทุบทำลายนะครับ
คาดว่าต้องใช้วิธีก็คือทุบทีละส่วน
เพื่อให้ง่ายต่อการยกเอาไปนะครับ
จะเอาไปเก็บที่ไหนเอาไปไว้ตรงไหนก็ว่ากันอีกทีนึง
จะเก็บที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องหารือกันนะครับ
รวมถึงพวกอิดบล็อกที่ลูกศิษย์เนี่ย
เอาไปวางไว้ในจุดที่ทำพิธีชาปนกิจศพ อดีตพระธรรมกร นะฮะ
แล้วก็จุดที่เป็นเครื่องกิโยตินตรงนี้นะครับ
ที่เขาเอามาล้อมล้อมเป็นวงเอาไว้
เมื่อก่อนเคยมีเครื่องกิโยตินอะนะอิดบล็อกตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องเอาไปทิ้งให้หมดด้วย

ถอดเอาไปไว้นะครับเมื่อวานนี้ไปตามเจอแล้ว

ในทางกฎหมายในทางชาวบ้านกับราชการอะเนาะ
มันก็เป็นการก็ต้องอรุมอร่วยคุยกันก่อน
คุยกันดูดูกันก่อนว่าจะไปยังไงแต่ขั้นต้นที่ที่แน่ก็คือ
หนึ่งเอารูปนี้ออกสองห้ามก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมจากนี้แล้ว
เออท่านนี้ก็จะ แม่ชงแม่ชีลูกทรงลูกศิษย์ที่อยู่ที่นี่อะ
อันนี้ค่อยคุยกันเนอะเป็นระยะเพราะเขาก็ต้องใช้เวลา
มันก็ไม่ใช่ว่าจะมาวันนี้ต้องลงหรือเดี๋ยวนี้เลย
มันคงไม่เหมือนมาขอพักอาศัยเฉยแล้วจะออก
ทีนี้พอถึงเวลาไม่ออก
อันนี้ขอทางเจ้าของพื้นที่กับทางอำเภอดำเนินการเองดีกว่า

เจ้าหน้าที่ท่านก็บอกว่าท่านก็เดี๋ยวทุบกันเองนี่แหละนะ

ก็ทุบกันตามหลักการทำงานของเจ้าหน้าที่นี่แหละนะครับ

วันนี้เจ้าหน้าที่ยังไปทำความเข้าใจกับแม่ชีนะครับ

แล้วก็ลูกศิษย์คนต่างด้วย
เพื่ออธิบายเหตุผลที่ต้องมาทุบรูปปั้น
พร้อมกับแจ้งว่าในอนาคตนะ
ทั้งพระทั้งชี

สร้างสิ่งปลูกสร้างต่าง

บรรดาแม่ชีหรือว่าผู้ที่มา

ของอดีตพระธรรมกรที่ฆ่าตัวตาย

ถึงเหตุผลต่างของเจ้าหน้าที่

แล้วก็ศรัทธาอดีตพระธรรมกรอยู่

ที่ทหารมาคุยนะเขาบอกว่า
การที่พระธรรมกรตัดศีรษะ

มันก็เป็นเรื่องความเชื่อของแต่ละบุคคล

หรือไม่เชื่ออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ

ชีต่อว่าแล้วอย่างนี้เนี่ย ในอนาคตแม่ชีเนี่ยคือเอาละยังศรัทธา บอกว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อจะมาห้ามกันไม่ได้นะจะเชื่อหรือไม่เชื่อพระธรรมกรอะไรพวกนี้นะครับ แล้วในอนาคต
จะทำยังไงจะไปอยู่ที่ไหนกัน แม่ชีที่อยู่ที่นี่บอกว่าก็ยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปอยู่ที่ไหน เอาเป็นว่าขอให้เป็นเรื่อง
อันนี้ได้เพราะว่าปกติท่านก็ไม่ค่อยพูดและท่านก็ปฏิบัติของท่านนะคะ ใครก็จะไปทำตามเด้อ ไม่มีใครคิดทำตามหรอกค่ะ ด้วยกันนานๆอยู่ด้วยกัน พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง หน่วยงานเขาจะ มา ย้ายออก อ๋ออันส่วนนี้แล้วแต่ผู้ใหญ่ท่านตัดสินใจนะคะ
ทางเราไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ถ้าเกิดอยู่ข้างบนนี้ไม่ได้เราจะต้องไปจำหรือว่าไปพักอยู่ที่ไหนครับ อ่าอยู่
อยู่กับปัจจุบันก่อนนะคะแม่ชียังไม่

ขออยู่กับปัจจุบันก่อน
คุณผู้ชมบอกว่าเห็นด้วยนะคะ ที่จะให้ทุบรูปปั้นถวายเศียรรูปปั้นนี้ทิ้งซะ ครับ
อีกคนนึงที่เห็นด้วยหมอปลามือปราบสัมภเวษี
หมอปลาบอกว่าโอ๊ยผมอยากจะให้ทุบทิ้งไปตั้งแต่วันที่ผมลงพื้นที่ไปวันโน้นแล้ว
อยากจะให้ทุบทิ้งตั้งแต่วันนั้นนี่นะคะหมอปลาบอกว่ารูปปั้นน่ะ มันไม่เหมาะสม
พอรู้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทุบทิ้งในวันพรุ่งนี้เห็นด้วยเลย
มันสมควรแล้วที่ต้องทุบทิ้งหมอปลาบอกว่าผมคงไม่ได้ไป
เพราะมันต้องเดินทางค่อนข้างไกลหมอปลาเลยฝากบอกเจ้าหน้าที่ไปว่า
ทุบเลยเจ้าหน้าที่ทุบได้เลยตามหลักการขั้นตอนของกฎหมาย
ไม่ต้องกลัวอาถรรพ์ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ครับ
ถ้าจะกลัวถ้าจะระวังก็เนี่ยระวังเศษปูนกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาก็พอ
อาถรรพ์นะไม่ต้องกลัว ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่กล้าทุบ
เพราะกลัวอาถรรพ์บอกผมเดี๋ยวจะไปทุบให้
คงไม่ไปแล้วอันนี้พ่อไปสัมผัสมาแล้ว
ถ้าวันนั้นให้ทุบผมก็จะทุบให้วันตั้งแต่วันแรกแล้ว
แต่ด้วยระยะ มันไกลมันไกลแต่ถ้าเกิดว่า
ไม่มีใครกล้าทุบจริงๆผมก็จะไปให้
ถ้าเกิดไม่มีใครกล้าทุบจริงๆอะผมก็ไปให้
พร้อมอยู่แล้วมันสมควรทุบตั้งแต่เป็นข่าวแล้ว
หรือตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เป็นข่าวมันก็น่าทุบ
เพราะมันเป็นรูปที่มันไม่เป็นมงคล
สำหรับคนที่คลั่งศาสนา
นี่นะคะนี่ก็คือในมุมของรูปปั้นถวายเสียรนะคะ
ที่สำนักสงภูหินกองแห่งนี้นะคะ

แล้วก็มีความเชื่อว่าถวายเป็นพุทธบูชา

ประเด็นเรื่องของความเชื่อตรงนี้เนี่ย
สำคัญเพราะว่าพระทุกรูปที่ออกมาคุยกับทีมข่าวของเรา
ท่านยืนยันเลยว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ
เรื่องของการฆ่าตัวตายเป็นสิ่งที่ผิดอยู่แล้ว
คำถามคือแล้วทำไมอดีตพระธรรมกรถึงมีความเชื่อเรื่องนี้
ถึงมีความเชื่อแบบนี้
ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูกุฏิของอดีตพระธรรมกรตั้งแต่เมื่อวาน
อย่างที่ทีมข่าวของเราเล่าให้ฟังค่ะ
ถ้าพูดถึงการใช้ชีวิตของอดีตพระธรรมกร
ก็ถือว่าเป็นพระรูปหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่อย่างสมถะ
นี่คือที่อยู่นะคะ คือเป็นที่อยู่ทำจากไม้
ห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กผนังทำด้วยตะข่ายสีฟ้ากันยุง
ไม่ได้กันแดดกันฝนด้วยซ้ำข้าวของเครื่องใช้ก็ไม่มีอะไร
เครื่องใช้ไฟฟ้ายังไม่มีแอร์ก็ไม่มีพัดลมก็ไม่มี
ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกสบายอะไรทั้งนั้นเลย ครับ
อดีตพระธรรมกรมองว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น
มีข้อมูลจากลูกศิษย์คนหนึ่งของอดีตพระธรรมกร
บอกว่าหลายสิบปีก่อนหน้านี้ ก่อนที่อดีตพระธรรมกร
จะมาสร้างสำนักสงฆ์แล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ย
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะที่สำนักสงภูหินกองเนี่ย
นะคะไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรเลยอดีตพระธรรมกรนอนตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่คือซอกหิน
นอนอยู่ในซอกหินคือพอจะมุดตัวเข้าไปนอนแค่นั้นเลยอะค่ะ
ตรงนี้ค่ะแค่พอหลบแดดหลบฝนอยู่แบบนี้
แล้วอดีตพระธรรมกรศึกษาพระธรรม ลูกศิษย์ลูกหาก็อยู่กันอย่างสงบเรียบร้อย
แล้วก็นอนอยู่แบบนี้คุณผู้ชมคือสมรรถะมากจริง
อันนี้คือความเป็นอยู่นะทีมข่าวก็เลยสำรวจซอกหินตรงนี้นะคะ
ตามที่ลูกศิษย์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
ปัจจุบันนี้ซอกหินตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากกุฏิ ห่างกันแค่สิบเมตร
ซอกหินตรงนี้ด้านหน้าค่ะสูงจากพื้นดินประมาณสองเมตรนะคะ
แล้วมันมีช่องอะ ช่องที่พอจะแทรกตัวเข้าไปนอนได้อะค่ะคุณผู้ชม
ตัวเข้าไปได้ กว้างยาวก็เนี่ยประมาณสักเมตรครึ่งแบบนี้นะคะ ครับ
ด้านในจะเป็นแผ่นหินแบบเรียบๆอะค่ะคืออดีตพระธรรมกรไปวางให้มันดูแบบไปเกลี่ยๆให้พื้นมันเรียบๆอะนะ
ไม่ให้หินบาดหลังอะนะคะก็มีอิดบล็อกวางอยู่สองก้อน
อิฐบล็อกนี้ถามว่าเอาไว้ทำอะไรอดีตพระธรรมกรเอามารองศีรษะแทนหมอนอิฐบล็อกเนี้ยค่ะคือนอนบนนี้แทนหมอน
คุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราก็เลยลองมุดเข้าไปนอนดูอันนี้นฤทธิ์บอกว่าฝากบอกลูกศิษย์ลูกหาที่ยังเชื่อศรัทธาว่าผมไม่ได้ลบหลู่อะไรนะ
ผมแค่ทดลองดูว่าเข้าไปได้จริงไหมนอนได้ไหมหลบแดดหลบฝนได้ไหมไม่ได้จะลบหลู่พระที่มรณภาพไปแล้วหรืออะไรก็ตาม
เผื่อคนที่ยังเชื่อยังศรัทธาในตัวอดีตพระธรรมกรเขาจะกังวลใจ แค่ลองเข้าไปให้เห็นเนี่ยก็นั่งยองๆได้แบบนี้ ก็อยู่ได้แหละแต่ลำบากนะ ครับ
นาริสบอกคือถ้านอนเนี่ยได้มันแคบนะแต่ถ้านั่งก็ต้องแบบลักษณะยองกุ๊ดคู้หน่อยใช่ค่ะก็ถามว่าความเป็นอยู่ของอดีตพระธรรมกรเป็นยังไงก็เนี่ยอย่างที่เห็นก็สมทะจริงก็เรียบง่ายจริงแต่มันมีมุมที่เกิดคำถามก็คือเรื่องของความเชื่อไงค่ะที่ตัดศีรษะถวายพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะทีมข่า

อื่น แต่พอรู้ว่าอดีตพระธรรมกรเตรียมจะละสังขาร ก็รู้แค่นั้น แต่ไม่รู้ว่าจะละสังขารด้วยการฆ่าตัวตายแต่พอเห็นข่าวข่าวนี้ ตกใจมากนะคะลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเขาก็ตกใจก็ไม่คิดว่าอดีตพระธรรมกรจะทำแบบนี้ อืม
ก็งงว่า แต่ได้ยินแต่พวกลูกศิษย์ เพิ่นพูดว่าเพิ่นจะละสังขารแล้วก็ไม่รู้ละยังไง ก็ต้องพากันงงว่าจะละยังไง ก็ตกใจตกใจนะเพราะว่าไอ้เครื่องที่ทำขึ้นเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรอะไรติดเออเราก็ไม่รู้มันคืออะไร ไม่ ไม่เคยเห็น
ท่านไม่ได้สอนอะไรมากหรอก ส่วนมากก็มาปฏิบัติมาหาที่สงบบนลูกศิษย์ลูกหาเห็นแต่ มาปฏิบัติต่างคนต่างอยู่ท่านก็ไม่ได้สอนได้ไม่กล่าวอะไรมากมายเลยไม่มี
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าที่อดีตพระธรรมกรทำแบบนี้เนี่ย ท่านไปศึกษาธรรมะศึกษาเรื่องราวของพุทธศาสนามาจากไหน
ค่ะ เมื่อวานนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่สำรวจในศาลาของพระธรรมกรที่ชั้นหนังสือนะครับ
ได้รับการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับเราขอแล้วนะครับ
ไปเจอหนังสือสองเล่มนะครับ ที่คาดว่าพระธรรมกรน่าจะศึกษาธรรมะแล้วไปเข้าใจ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ไปเข้าใจผิดเข้าใจแบบไหนอะไรยังไงจนไปก่อเหตุ
ฆ่าตัวตายด้วยการใช้เครื่องกิโยตินตัดศีรษะเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมโลงเตรียมกล่องอะไรเต็มไปหมดนะครับ
วันนี้คุณนฤทธิ์ไปเจอหนังสืออีกเล่มนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เจอเล่มหนึ่งวันนี้เจออีกเล่มหนึ่งนะฮะหน้าปกเนี่ยชื่อ วรรณกรรมไทยเรื่อง ภูมิวิลาสินีโดยพระเทพมุนี
นี่นะฮะ เราไปเจอนะครับพอลองเปิดดูเนี่ยมีสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกอยู่ที่หน้าแปดสิบแปดถึงแปดสิบ
ซึ่งสองหน้านี้มีคำอธิบายเกี่ยวกับ โลกันนรก ซึ่งหมายถึงนรกขุมพิเศษ เป็นนรกขุมใหญ่ แปลกประหลาดกว่านรกขุมทั้งหลาย
เนื้อหาโดยย่อนะฮะโดยสรุปเนี่ยบอกเนี่ยเป็นสถานที่ที่มืดแสนมืด
ส่วนหน้า เก้าสิบเอ็ด มีการทำสัญลักษณ์ไว้เหมือนกันนะครับ ในเนื้อหาเนี่ยระบุเกี่ยวกับความทุกข์ในนรก
แล้วก็คนหลงทางซึ่งคาดว่าสัญลักษณ์พวกนี้ อดีตพระธรรมกรน่าจะทำเอาไว้ อาจจะเน้นศึกษาเป็นพิเศษหรืออย่างไร
ซึ่งหนังสือหลายร้อยกว่าหน้าเนี่ยมีอยู่แค่สามหน้านะครับ
ที่ถูกทำสัญลักษณ์เอาไว้นี่เป็นหนังสือในชั้นหนังสือของอดีตพระธรรมกรนะครับ
หน้าแรกของหนังสือเป็นภาพสีรูปพระพุทธเจ้า
แล้วยังลงลายมือของพระธรรมกรที่เขียนด้วยปากกาสีน้ำเงิน
เขียนชื่อตัวเองพร้อมกับลงเวลาที่เขียนเอาไว้ นี่ครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ค่ะ
ปีแล้วอะ โอ้โหไม่รู้ว่าเนี่ยฮะ ท่านศึกษาเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมาสามสิบเกือบสี่สิบปีอะ
วันนี้พระครูภัยศาลรัตนานุรักษ์ท่านเป็นเจ้าวาดวัดพดุงพัฒนาอยู่ที่อุดรธานีนะครับ
วันนี้ท่านมาที่สำนักสงฆ์ภูหินกองที่หนองบัวลำพู บอกว่าตั้งใจจะมาดูรูปปั้นถวายเสียรนี่ฮะหลวงพ่อท่านมานะครับ
ท่านบอกว่ารู้ข่าวเรื่องการฆ่าตัวตายของอดีตพระธรรมกร ซึ่งสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมองว่าเป็นสิ่งที่บาปอย่างมากในทางพุทธศาสนา
อดีตพระธรรมกรอาจจะศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนบางอย่างที่เข้าใจผิดตีความผิดจนเกิดเหตุสลดเกิดขึ้น
หลวงพ่อท่านยืนยันนะครับว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอนสั่งให้ใครตัดศีรษะถวายพระองค์นะครับ
การบำเพ็ญเนี่ยมันหลายอย่าง ไม่ใช่ว่าสร้างร่างกายมาแล้ว จะเอาให้เลย
จะทำเสียชีวิตเลยไม่ใช่ อย่างนี้ไม่มี คำว่าพระโพธิสัตว์นี่คือหมายก็ว่า คนที่จะปรารถนาเป็นพุทธเจ้า

เพราะฉะนั้นการเสียสละชีวิตนี่จะเสียสละ

ไม่ใช่คิดคิดแล้วจะไปจะไปตัดแข้งตัดขาบูชาเลยไม่ใช่

ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับหนังสือของอดีตพระธรรมกร
ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการตัดหัวถวายเป็นพุทธบูชา
ซึ่งก็บอกว่าหนังสือดังกล่าวอะค่ะ
ชี้ให้เห็นว่าอดีตพระธรรมกรหมกมุ่นศึกษาเรื่องของการตัดศีรษะ
การถวายเลือดเนื้อเป็นพุทธบูชามานานแล้วนะคะ
แนวคิดนี้เป็นความเชื่อลัทธิอนาคตวงศ์
ซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับของชาวพุทธส่วนใหญ่
เพราะว่าไม่ได้เป็นไปตามหลักธรรมคำสอน
และการเขียนเรื่องราวก็เกินจริง
เพราะว่าหลังจากตัดศีรษะแล้วยังสนทนากับพระพุทธเจ้าได้
ก็เลยกลัวค่ะกลัวว่าลูกศิษย์ที่ศรัทธาจะเชื่อในสิ่งที่ผิด
กลัวว่าจะมีคนทำตามอดีตพระธรรมกรน่ะนะคะ
ซึ่งในหนังสือที่อดีตพระธรรมกรขีดเครื่องหมายถูกเอาไว้
เรื่องของโลกันตนรกก็มองว่า
ไม่ต้องไปศึกษาเรื่องนรกสวรรค์หรอก
อยากให้หันมาศึกษาพระสูตรหลักธรรมคำสอนมากกว่าน่าจะดีกว่านะคะ
คนอ่านเนี่ย ถ้าอ่านใช้ปัญญาพิจารณาสักนิดหนึ่งจะเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย
ตัดหัวแล้วยังพูดได้คุยได้กล่าวคำถวายได้ซึ่งมันไม่มี
ศึกษาคำสอนพุทธเจ้าต้องระวังมากเพราะว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาของการบูชายัน
อันนี้พูดให้ชัดเจนเลยพระเจ้าไม่เห็นด้วยกับการฆ่าตัวตาย เพื่อการบูชา
ไม่มีพุทธเจ้าเน้นปฏิบัติบูชาที่มาห่วงมาก
ไม่ใช่ว่าห่วงอดีตพระธรรมกรนะเพราะท่านตายไปแล้ว
แต่ลูกศิษย์ลูกหาที่ยังคงศรัทธาอยู่เชื่ออยู่
ก็ยังคงคิดว่าสิ่งที่พระธรรมกรทำถูก
ถ้ายังเอา สถานที่เรื่องราวต่างของพระธรรมกรไว้ที่นั่น
ต่อไปใครที่เข้าไปปฏิบัติที่นั่นก็จะคิดว่า
สิ่งที่อุปชาอาจารย์ตัวเองทำถูกต้อง
แต่เดี๋ยวมันเกิดมีใครสักคนมีอ้างว่ามีศรัทธาแก่กล้า
อยากจะดำเนินตามรอยครูบาอาจารย์
และตัดหัวตัวเองขึ้นมาอีกจะทำยังไง
อยากเห็นอะไรโลกหลังความตายไม่ต้องรีบเดี๋ยวได้ตาย

ไม่ต้องอยากรีบไปอย่าไปเห็นนรกสวรรค์อะไรหรอก
ปฏิบัติให้มันอยู่ในในปัจจุบันขณะให้มันดีไม่
ไม่ต้องรีบอยากเห็นนรกเดี๋ยวได้เห็นทุกคน
ไปศึกษาอย่างเงี้ยแล้วก็อยากไงอยากจะเฮ้ย
มันมีจริงไหมอยากพิสูจน์
ตัดหัวแล้วมันมันจะได้เป็นพระเจกอยากพิสูจน์
เพราะว่าคัมภีร์ชั้นหลังเนี่ยอันตรายอย่างหนึ่งนะ

เรื่องแฟนตาซีเนี่ย

คือเรื่องของพุทธศาสนาหรือว่าประวัติศาสตร์

หยิบตำรามาผิดเล่มนี้ยุ่งนะฮะ

หลายร้อยหลายพันเล่มเหลือเกินนะครับ
ต้องหาต้นทางให้ดีนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปตรวจสอบบ้านเกิดหรือว่าภูมิลำเนาของอดีตพระธรรมกร
ไปตามรายงานของการจดเรื่องของทะเบียนบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อจะเจอข้อมูลต่างจากญาติญาติจากครอบครัวบ้าง
คือไปถึงเนี่ยเป็นวัดนะฮะ คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของท่านเนี่ย ค่ะ
เราแบบค้นแบบดั้งเดิมเลยนะปรากฏว่าพอคุณระวีการไปถึงไม่ได้เป็นบ้านฮะ
นี่ฮะไปเจอนี่ครับทางเข้าเลยนะครับ ป้ายวัดป่าภูกระแตอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนี่แหละ
เราก็ไปขออนุญาตทางวัดนะครับได้สอบถามท่านเจ้าวาดนะครับหลวงพ่อทองภูลนะครับ
ท่านก็เลยให้ทางพระลูกวัดเนี่ยมาให้ข้อมูลแทน ท่านบอกว่าอย่างนี้
ก่อนหน้านี้เนี่ย อดีตพระธรรมกรเคยมาขอเข้าทะเบียนสงฆ์ที่วัดที่นี่ บอกว่าต้องการมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ค่ะ ท่านเจ้าวาดท่านก็มีเมตตาท่านก็อนุญาตให้ปรากฏว่าหลังจากนั้นอดีตพระธรรมกรท่านหายไปเลย อื
ไม่เคยมาอยู่ที่นี่ไม่เคยจำวัดที่นี่เลยบอกมาขอมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งขอเข้าทะเบียนที่นี่
มารู้ข่าวอีกทีก็คือลูกศิษย์ที่มาทำบุญที่วัดป่าภูกระแตเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าอดีตพระธรรมกรไปจำวัดไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่สำนักสงฆ์ภูหินกอง แล้วก็มาทราบข่าวจากสื่อนี่แหละว่ามีเหตุการณ์ฆ่าตัวตายเกิดขึ้น
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ เราได้ทราบข้อมูลจากชาวบ้าน ว่ามีคนที่อยู่ในเหตุการณ์หลังจากอดีตพระธรรมกรฆ่าตัวตายด้วยเครื่องกิโยติน ที่ว่าตัดคออะไรพวกนี้เนี่ย
ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่มีชาวบ้านบอกว่า มีลูกศิษย์ผู้หญิงของอดีตพระธรรมกรคนหนึ่งเนี่ย
มาเล่าให้กับชาวบ้านในพื้นที่ฟังบอกว่าตัวเธอนี่แหละ
พอเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเป็นคนอุ้มศีรษะของอดีตพระธรรมกรขึ้นมานะ
แล้วก็เอาไปทำพิธีต่างนานานะโดยถึงขั้นบอกว่า
ไปรอเข้าร่วมพิธีกันเนี่ยตั้งแต่สิบสี่เมษายนเลยนะ
ในวันนั้นน่ะพระธรรมกรเนี่ยทำพิธีลาศิกขาก็คือศึกก่อนช่วงเย็นเย็นสิบสี่เมษายน
ค่ะ เราก็พยายามตามหาผู้หญิงคนนี้
ว่าอ้าวอย่างนั้นก็แสดงว่าเขาก็รู้กันหมดนะสิ
ว่ามันจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยทำไมไม่ห้องไม่ห้ามกัน
แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะฮะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ไหนยังไง
นะครับ ค่ะ หลวงปู่จะละสังขารแม่ก็เลยบอกว่านึกว่าจะนั่งสมาธิตายแกจะไปก่อนที่พระเขาเขารู้แล้วว่าพระจะละสังขารตั้งแต่หลายวันเขาเตรียมการ
เขารู้พวกนี้เขารู้แล้วค่ะแต่เขาไม่บอกว่าจะทำยังไงเห็นไหมเป่าบุญจิ้น

ตัวเลย อ๋อใส่กล่อง ใจกล้า

แต่ว่าพูดกันนะเฮ้ยแกไม่กลัวเนอะใจปั้มเนอะ

ตำรวจกำลังสืบสวนสอบสวนขยายผลอยู่นะครับ

ว่าเครื่องกิโยตินเนี่ยที่ตอนนี้ลื้อเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้คืนมาแล้ว
ไปตรวจสอบว่าตกลงแล้วหลักการของการทำงาน

ใช่ค่ะรวมไปถึงมีเรื่องของการทำลายหลักฐานหรือไม่
เป็นเจตนาหรือไม่เจตนาหรืออย่างไรเนี่ยเรื่องนี้ต้องตรวจสอบขยายผล
มีใครรู้เห็นอะไรยังไงจะเล่าเหตุการณ์ได้อย่างชัดไหม
ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแน่ในเช้ามืดวันนั้น